เรื่องความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคเขาก็ว่ากันว่ามาให้โชคเหมือนกัน
แล้วในหลายครั้งในการทำพิธีที่เกี่ยวข้องกับพญานาคมักจะมีคนถูกแฝงร่างใช่ไหม
ไปดูพิธีกรรมนี้กันหน่อยเรารวบรวมเอามาให้ได้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันแล้วครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของการขอโชคมักจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของพญานาคอยู่บ่อยครั้ง
โดยส่วนใหญ่พญานาคจะใช้ร่างทรงเป็นสื่อกลางในการให้โชคเพื่อให้เหล่าผู้ศรัทธาได้นำของเด็ดที่ได้ไปตีความ
วันนี้ตลอดข่าวจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของการแฝงร่างจากพญานาคกัน จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้น
ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่จังหวัดกำแพงเพชรที่พญานาคแฝงร่างสาวขอกินไข่สดก่อนให้โชค
วันนี้เป็นวันดีวันร่ำวันรวยนะ ให้เขาถูกกันเยอะๆเขาจะได้มาบ่อยๆ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดป่าบึง
ลมอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรในระหว่างที่เหล่าสาธุชนกำลังขอโชคกับกุมารไข่อยู่นั้น
จู่ๆหญิงสาวคนหนึ่งเกิดอาการประหลาดขึ้นคล้ายโดนแฝงร่าง
โดยหญิงสาวคนดังกล่าวเริ่มมีอาการพูดเสียงดังร้องไห้หนัก
ก่อนจะเอ่ยปากว่าตนนั้นเป็นปู่พญานาคมาให้โชค
จากนั้นหญิงสาวที่โดนแฝงร่างก็ล้มลงไปเธอได้มีการชูมือกางนิ้วทำเป็นเลขสามจากมือทั้งสองข้างของเธอ
จากนั้นเธอก็เอ่ยปากขอกินไข่สดสามฟองชาวบ้านจึงนำไข่สดมาให้
หญิงที่โดนแฝงร่างก็กินอย่างอร่อยก่อนจะเอ่ยปากทิ้งท้ายขอให้สาธุชนช่วยทำความสะอาดศาลแห่งนี้ให้ด้วย
จากนั้นพญานาคก็ออกจากร่างสาวคนนี้ไปจากเหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านที่ศรัทธาต่างนำของเด็ดที่เห็นไปเสี่ยงโชคกันยกใหญ่
ไปต่อกันที่จังหวัดระยองพญานาคแฝงร่างในพิธีบวงสวงพญานาค
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่ตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมา
จังหวัดระยอง ซึ่งในระหว่างการทำพิธีบวงสรวงพญานาคอยู่นั้น จู่ๆเจ้าพิธีทั้งสองคน
ซึ่งเป็นหญิงสาวก็เกิดอาการแปลกๆคล้ายโดนพญานาคแฝงร่าง โดยเจ้าพิธี
ทั้งสองแสดงอาการตัวสั่นทำท่าคล้ายงูเลื้อย
ก็เกิดพระอาทิตย์ทรงกรดขึ้นกลางลานทำพิธีกรรม
เมื่อเจ้าพิธีประกอบพิธีเสร็จก็มีฝนตก
ลงมาอย่างหนักทำให้คนในงานต่างเชื่อว่าองค์พญานาค
ได้รับรู้แล้ว จากนั้นเจ้าพิธีก็ได้ทำการยืนรับน้ำจากปากพญานาค
จึงทำให้ฝนหยุดตกโดยทันทีเหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้าน
และผู้ที่ศรัทธาในพญานาคต่างฮือฮาเป็นอย่างมาก จากนั้นทางเจ้าของงาน
ก็ได้มีการจุดประทัดเพื่อให้สาธุชนที่มาร่วมงาน
ไปเสี่ยงโชคจากปลายประทัดกันต่อไป ทุกเรื่องราวที่เรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชม
นั้นล้วนแล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ